หกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดอุ้ย สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วนะคะ ขออนุญาตเต้นไปด้วยเพราะว่าช่วง
นี้จะต้องไปรับงานค่ะรับงานแดนเซอร์หมอลำนะคะ
น้องดาวสาวเต้นจ้างร้อยเต้นล้านแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวจะโชว์ช่วงท้ายท้ายนะคะแต่ว่าเอ๊ะ
ช่วงนี้มันเป็นจั่งใดฤดูใดกันแน่นอน
จักหน่อยฝนจักหน่อยหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาว
และมีร้อนด้วยสลับกันแบบนี้อากาศมันแปลกนะคะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศ
ดูเรื่องของฝนกันก่อนนี่คือภาพถ่ายดาวเทียม
ไปเจอกลุ่มฝนในทะเลนะคะแถวจังหวัดตราด
นั่นแสดงว่าช่วงเช้าวันนี้จังหวัดตราดอาจจะเกิดฝนได้
ฝนมันมาจากไหน นี่มันเดือนธันวาคมฤดูหนาวนะคะ
กระแสลมฝ่ายตะวันตกตอนบนเขาพัดเข้ามาสู่ประเทศไทย
มายังไงล่ะก็เส้นความชื้นความร้อนสีแดงนี่แหละ
พัดปกคลุมตอนบนของประเทศไทยคำว่าตอนบนประกอบด้วยอะไรบ้าง
ไล่มาตั้งแต่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานจนถึงภาคเหนือ
แล้วเส้นสีฟ้าความหนาวถอยร่นกลับไปอีก
ลักษณะแบบนี้แหละค่ะที่จะทำให้เกิดฝนนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำส่วนบางพื้นที่ตกสลับกันนะคะ
อาจจะเป็นช่วงบ่ายหลังจากนั้นก็ร้อนแล้วกลับมาเย็น
โอ้โหเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมด้วย
ทีนี้มาตรวจสอบเรื่องของฝนตามช่วงเวลานะคะ
จะเห็นว่าฝนส่วนใหญ่แล้วทั้งวันจะอยู่ในทะเลอ่าวไทย
แต่ทีนี้พอถึงช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
เขาขยับขยับขยับขึ้นมาเรื่อยจนถึงภาคตะวันออก
เนี่ยฝนตกได้และจะจิ้งช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ
ขึ้นไปนู้นค่ะขึ้นไปที่ภาคเหนือ
อาจจะฝนตกได้พี่น้องตากพืชผลทางการเกษตร
ความพร้อมด้วยนะคะเดี๋ยวฝนตกลงมาแล้วโอ้โหเสียหายนะคะ
ทีนี้เรื่องของคลื่นค่ะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ
ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
ไม่เกินสองเมตรนะคะส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะ
ย้ำแบบนี้ยอดดอยยอดภูในพื้นที่ภาคเหนือ
และภาคอีสานหนาวเย็นเหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่าภาคอื่นกลางวันร้อนตอนเย็นก็ตามชื่อช่วงเวลาแล้วค่ะ
เอาเฉพาะความเย็นนิดหน่อยพอ